ฝัน ว่า ได้ ฝันไว้ไหมคะ

ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของการดีไซน์การ์ด

ว่าจะเป็นของฝากของพี่สื่อทุกคน

เดี๋ยวก็อยากให้รอลุ้นกันตอนเย็นอีกที
แต่จริงทีมงานที่โยเลือกมาทุก

สามารถฝากวันที่ดีที่สุดในชีวิตเราเนี่ย

อืม วันนี้เตรียมไว้กี่ชุดครับพี่โอ เตรียมไว้กี่ชุดนะ

อันนี้เป็นหนึ่งในสี่ค่ะ สวยไหมคะ?
ถ้าสวยปรบมือให้กับแม่งานคุณมี่มิลินหน่อยครับเย้ ทีมงานวันนี้ เจ้าสาวคิดเองทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
เป็นคนเสนอไอเดียละกันก็ขึ้นอยู่กับพี่พีเคว่าจะซื้อไอเดียหรือไม่ซื้อก็ส่วนใหญ่เขาก็ซื้อค่อนข้างหมดค่ะแต่ว่าอย่างที่บอก

Detail ต่างๆ นานา เอาเป็นว่าโยทำงานแทนเขาละกัน อืม ครับผม พีเคก็เปย์

แล้วก็สายเปย์เพียงแต่ว่าวันนี้คือตัวเลขมันสวย

ถ้าเกิดเอากระจกมาวางคั่นระหว่าง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง กับ สอง ศูนย์
มันจะเป็นรูปของซึ่งกันและกัน

เห็นของชำร่วยมีความหมายพิเศษอะไร อ๋อ
ใช่ค่ะของชำรวยใช่ไหมคะ
โยตั้งใจเลือกเพราะโยไปเห็นผลงานของน้องเด็กออทิสติก
ว่ามันน่ารักดีโยก็เลยคิดว่า
เรายังอยากที่จะแบบส่งต่อข้อความดี
มูลนิธิดีหรือบอกกล่าวอะไรดีฝากต่อไป
ก็ได้เป็นถุงผ้าในที่น้องเด็กออทิสติกค่ะ
เป็นคนวาดให้เป็นลายพิเศษสำหรับเราสองคน
ก็มีผมมีคุณโยมีโมย่าแล้วก็มัดหน้าครับ
เป็นว่าถ้าพี่คนไหนชอบก็อยากให้ช่วยกันถือแล้วกันนะคะ
นอกจากได้ใช้แล้วมันก็ยังได้แบบบอกอะไรต่อดีเนาะ
หรือว่าคนที่ดูอยู่นะครับถ้าเกิดจริงแบบมีเหลือเล็กน้อย
ก็บริจาคไปแล้วกันช่วยกันครับเรา

มาความรู้สึกที่ เป็นสามีภรรยากันแบบ สมบูรณ์แบบเป็นยังไงบ้าง จริง ๆ เป็นมาตั้งแต่
เป็นมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาปีที่แล้วแล้ว จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ
เพียงแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มองว่าเป็นงานแต่งงาน
แต่เราว่าเป็นการจัดปาร์ตี้ให้กับคนสนิทพาสื่อมาเลี้ยงข้าว

แล้วก็ทุกคนที่มางานวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวงการ
ผู้ใหญ่ที่เรารักและเคารพมากและเพื่อนทุกคน
คนไหนที่มาได้ก็พยายามลากกันมาให้หมด
เพื่อที่ฉลองวันที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคน
แล้วก็วันที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนที่มาแล้วกัน
โยเกิร์ตล่ะครับชินกับการทำหน้าที่สี่ภรรยายังครับ หน้าที่
ไหนใช่ไหมที่นี่ก็ดูแลเขาตลอดค่ะ
มาตั้งแต่คบกันก็ไม่ใช่แค่โยคนเดียวที่ดูแลเขา
ก็ดูแลเราเราดูแลเขาเราดูแลซึ่งกันและกัน
จะถามว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตอนเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
โยรู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันยิ่งจะดีขึ้นดีขึ้นขึ้นไปอีก
ไม่เลยครับ คือเคย

พี่พีเคเคยให้ทำอาหารให้ทานครั้งหนึ่งค่ะครั้งเดียวเท่านั้น
พอพี่พีเคได้กินแล้วก็ไม่เคยพูดถึงอีกเลย
ปีนะ วันละสามมื้อ เอาสามมื้อคูณสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วคูณแปด
เขาทำให้ผมกินมื้อเดียว ในแปดปี
แล้วหลังจากนั้นเราคิดว่าด้วยงานที่เรามีเราเอาเงินมากระจายรายได้ดีกว่า
ให้กับร้านอาหารทั้งถูกทั้งแพงเรากินได้หมดเลยครับ
จำรสชาติได้ไหมครับครั้ง อ ร่อยค่ะ

อันนั้นเป็นต้มยำปลากระป๋อง
ปลากระป๋องด้วยนะคือแงะจากกระป๋องนะ
ก็นั่นแหละครับให้เขาให้เขาเหนื่อยครั้งเดียวก็พอดีกว่า แต่เราก็โอเคใช่ไหมคะไม่ซีเรียสว่าจะต้องทำกับข้าวเป็น ไม่จำเป็น
ผมเป็นคนที่ณจุดนี้ของชีวิตเป็นคนที่สบายมากเลยครับ
เป็นคนที่สบายมากกับทุกอย่าง
คือขอให้ขอให้มีงานดีทำแล้วก็มีเวลาอยู่ด้วยกันเวลาเที่ยวด้วยกันแค่นั้นเองอาจารย์
ไม่เคยมีค่ะ ไม่มี ไม่เคยมี เราเรา
สำหรับเราสองคนเราคิดว่าการกระทำมันบ่งบอกมากที่สุด
แล้วผมก็เป็นผมอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อแปดปีที่แล้วที่ได้เจอเขา
แล้วก็เจ็ดปีกว่าที่ได้เป็นแฟนกัน
แล้วก็สามเดือนกว่าที่ได้เป็นสามี

รู้สึกว่าการเสมอต้นเสมอปลายเป็นสิ่งที่สิ่งที่บ่งบอกถึงความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด
สำหรับผมนะไอ้ของเขิงที่อยู่บ้านอันนั้นเป็นปัจจัยที่สองที่สาม
แต่ว่าความรู้สึกของการเห็นที่คนเรารักคนที่เรารักมากทุกวันเนี่ย
มันคือผมว่าคำตอบของชีวิตแล้วล่ะครับ
เยอะกว่าเดิมค่ะ ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ได้มองไว้

ก็คือรับงานได้ปกติบอกทั้งผู้ใหญ่ทั้งช่องอะไรเรียบร้อยแล้วว่าแบบ
ไม่มีปัญหาอะไรสามารถรับงานได้เต็มที่เหมือนเดิมทั้งสองคนค่ะ งาน
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องงานไม่ต้องห่วงเลยครับแล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวกุมภานี้ก็มีรายการใหม่ทางอีกช่องหนึ่งด้วย
ไม่มี ไม่มี ไม่มีลูก
ไม่ ไม่อยากมีลูกเลยครับ
แค่รู้สึกว่าเด็กเป็นสิ่งมีชีวิตที่บริสุทธิ์
แต่สังคมเราตอนนี้มันไม่บริสุทธิ์เท่า
ก็เลยไม่อยากเอาเข้ามาลำบากดีกว่า

ตอนนี้นะโมเมนต์นี้ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากมี

เรียบร้อยแล้วค่ะแต่อีกสักพักนึงคงไม่ใช่ตอนนี้

ไม่ได้กลัวเราต้องเกรงใจซึ่งกันและกัน
เราไม่ได้กลัวเพียงแต่ว่า เราเรา
ผมออกมาอยู่คนเดียวครับอยู่ใช้ชีวิตคนเดียวตั้งแต่อายุสิบแปด

ก็ตลอดมาก็ดูแลตัวเองมาตลอด
แต่ว่าเอาเป็นว่าพอมีเขาอยู่เนี่ย
ชีวิตมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมมันสุขสบายกว่าเดิมมีคน
มีคนที่รักเราจริงมีคนที่เราฝากชีวิตได้
ในวันที่เราเหนื่อยมากหรือว่าไม่สบาย

เราให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่า
แล้วเราก็ให้พื้นที่ให้ต่างคนต่างวิ่งเล่นได้

ใช่มีแค่

อย่าดื่มเยอะให้กินไวน์ได้วันละสามแก้ว

แต่ว่าเตรียมเซอร์ไพรส์สำหรับแขกที่จะมาร่วมงานกับเราแล้วกัน

ก็คือนอกกรอบที่สุดแล้วครับ
ไม่มีไม่มีตัดเค้ก

เป็นพิธีกรมาพิธีกรงานแต่งมาเป็นร้อยกว่าเวทีแล้ว

หรือเอาไปเป็นต้นแบบสำหรับงานของเขาก็ได้ในอนาคตนะ

ใช่ช่วงทำงานทำงานแต่ช่วงว่างปั๊บก็จะเจอกัน

ออกกำลังกายตอนเช้าก็ออกด้วยกันเสร็จปุ๊บก็แยกไปทำงานปั๊บ
ตอนเย็นเรื่องคืนถ้าคนไหนว่างก็มาเจอกัน

มาถ้าอยู่ด้วยกันมาหกปีแล้ว

จริงถ้าเป็นข้อสอบใช่ไหมมันก็จะมีกอไก่ขอไข่คอควายงองู
งองูผิดทุกข้อใช่ไหมพี่พีเคก็คือผิดทุกข้อ
คือไม่เคยคือไม่ใช่เจ้าบ่าวในฝันของเราเลย

อย่างที่ชีบอกเลยครับแต่เปลี่ยนให้เป็นชี
เอาเป็นว่าคือผมเอาจริงตลอดชีวิตนี้
คนมาก็เยอะ ผ่านอะไรมาเยอะเยอะมาก เราเลยรู้เลยว่า
สิ่งที่เราอยากได้จากผู้หญิงคนหนึ่งมีอะไรบ้าง
มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหก
คนที่เคยคบมาก็อาจจะมีหนึ่งอาจจะมีสามมีสี่อาจจะมีแค่หก
พอพักหนึ่งอยู่ด้วยกันปั๊บผมก็ขี้เบื่อ
พอเบื่อปั๊บก็หาเรื่องเลิก
เสร็จปุ๊บก็จะเจอคนใหม่มันก็จะเป็น cycle ที่วนอย่างเงี้ย
จนเมื่อแปดปีที่แล้วมาเจอเขาแล้วรู้สึกว่าเป็น
แล้วก็พยายามจีบเรื่อยมาแล้วพอยิ่งคบพอคบไป
มันผ่านเดือนหนึ่งเดือนสองได้มาจนถึงปีครึ่งซึ่งผมเนี่ย
คือคบใครคบได้แค่ปีครึ่งตลอดไม่ว่าจะทุกคนที่รู้จักเนี่ย
นั่นแหละจะปีครึ่งปีครึ่งปีครึ่งตลอด แต่พอได้พอปีครึ่ง
เฮ้ยรอดมาถึงสองปีเฮ้ยยังรอดอยู่ไปปีที่สาม
มันดีขึ้นเรื่อยเว้ยไปปีที่สี่มันดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ย
แล้วพอปีที่หกที่เจ็ดก็เลยคิดว่าเอาละน่าจะเป็นคนนี้แหละ
ที่เราอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันมันก็เลยเป็นที่มาของไอ้
ตอนคุกเข่าขอแต่งงานที่เมาดี
แล้ว โยเกิร์ตใช้พลังในการรับมือกับผู้ชายคนนี้เยอะไหม ไม่
ว่าเขาเป็นคนเปลี่ยนตัวเองมากกว่าเหมือนเราเจอกันถูกที่ถูกเวลา
ถูกจังหวะอะไรอย่างนี้เขาก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวเอง
เพื่อที่จะจูนเข้าหากันได้ค่ะ ถามถึงสินสอดนิดนึงครับ อ๋อถ้าแหวนเราแหวนบอกได้ แหวนเอาแหวน
ลองบอกก็บอกได้ โชว์โชว์แหวนนิดนึงครับ อะไรนะคะ บอกได้บอกไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
เขารู้กัน ก็กำลังน่ารักค่ะสี่กะรัต
ค่ะ จบ
เขาเลือกเองเลยครับเขาไปร้านเพชรเขาชี้เองเลยครับ
จริงเป็นคนแบบไม่ค่อยเชื่อเรื่องเลขอะไรแบบนี้นะคะ
แต่เขาบอกว่าเลขสี่กำลังสวย

พี่แหวน

ให้ตอนที่กลับมาจากเมาดีฟ
ก็ยกให้เขาตั้งนานแล้วค่ะ ผมเป็น

ขอแบบเดิมจะใส่ได้ทุกวันดีกว่า

แม่วันมึงก็แม่เอาให้มาก็เนี่ยก็เลยก็ใส่ทุกวันนี้
เป็นคนไม่ค่อยอะไรกับพวกนี้

พอซื้อให้เขาแล้วเห็นเขาใส่ทุกวันคือทุกวันจริงนะแบบ

เราก็เลยรู้สึกว่าสี่กระหลัด
เออเท่าไหร่ก็ช่างมันจ่ายได้

แต่โยว่าเขาก็รู้อยู่แล้วแล้วเขาก็เห็น
ว่าพี่พีเคเนี่ยสามารถดูแลเราได้ดีขนาดไหนอยู่แล้ว

เอาเป็นวิธีที่เราปฏิบัติกับเขามาตลอดเนี้ย

ผมเป็นผมอย่างเงี้ยตั้งแต่วันแรกเลยนะแปะ
คนนี้บอกได้เลยว่าไม่เคยเปลี่ยนคนอื่นอาจจะดีตอนแรกแล้วมาเปลี่ยนตอนหลัง
แต่คนนี้คือจนถึงทุกวันนี้ก็ยังสำหรับผมนะ
ความหวานๆด้วยกันต่อหน้าสื่อได้ไหมคะ เอ้ย

หมูพูดก่อน พูดอะไรคำหวานๆล่ะคะ
ก็บอกรักกันทุกวันอยู่แล้ว

แต่มันก็มันบอกด้วยการกระทำด้วยแววตา ก็ก็ เออ
บนโลกนี้ก็ไม่มีใครที่อยากจะใช้ชีวิตด้วย

ค้างไว้ค้างไว้ ขวาด้วยครับหันมาทางขวาด้วยครับ เห็นข้างเดียวเองอะ หันมาทางขวา ยกเกินทางนี้ลูก หนึ่งสองเยี่ยมมากลูก เกิดหอนออกตาไม่มองเข้า

ค้างไว้จ้า
เดี๋ยวเลอะ ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวมันเช็ดได้
เอาเอามือที่มือที่มีแหวนวาง
ค้างไว้ลูกค้าง
ค้างไว้ค่ะค้างไว้ ผมบังอะ
หันมาทางขวาเลยนะครับ